อาการเจ็บป่วยของลุงตู่ครับนายกรัฐมนตรี

เมื่อวานใส่เฝือกและก่อนนั้นคือมือขวาบวมเป่งเลยฮะลงปฏิบัติภารกิจก็จะสังเกตเห็น ล่าสุดคือตอนที่ลงพื้นที่อยุธยาคุณจำได้ใช่ไหม อุ้ย อ๋อจำได้นั่นคือการลงพื้นที่ครั้งสุดท้ายเลยก่อนที่คุณหมอจะสั่งแอดมิดอะ โอ้บวมมากจริงๆด้วย เพราะว่ามือบวมเป่งมากครับ
ก็จะสังเกตคือบวมมากกว่าวันก่อนๆด้วย บางครั้งบางจังหวะไปรับช่อดอกไม้จากประชาชนกำดอกไม้ได้ไม่มิดฮะค่ะ

ล่าสุดครับหลังจากที่นายกมือบวมแบบนี้
มีภาพนิ่งออกมานายกใส่ชุดคนไข้
นั่งอยู่ในห้องพักรับรองแล้วก็ใส่เฝือกอ่อนเนี่ยนะครับ
ครับพลตรีธรรมรงโรธเต็มอุดมบอกว่า
หลังจากที่ทีมแพทย์ศัลยกรรมสองท่านตรวจสอบแล้ว
อาการมือขวาที่บวมเป่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เนื่องมาจากว่าหลังจากที่มีการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็ก
มือข้างขวาพบว่ามีน้ำเหลืองขังอยู่ครับ
แล้วมีค่อนข้างมากสุดท้ายแล้วคุณหมอตัดสินใจ
กลัวว่าจะอักเสบติดเชื้อหนักขึ้นไปอีก
และถ้าปล่อยไว้นานเสี่ยงเป็นหนองนะฮะ

อาการบวมแดงถ้าไม่รีบแก้ไขอาจจะยังไม่ทุเลา
ตัดสินใจครับทำหัตถการคือผ่าตัดเล็กที่มือนายกครับ
เพื่อระบายเอาน้ำเหลืองที่อักเสบติดเชื้อนั้นออกไป
แล้วเย็บแผลเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อาการนายกเป็นปกติดีแข็งแรงดี
ผอโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าบอกแบบนี้นะครับ
ทีมแพทย์แนะนำให้นายกใช้มือให้น้อยลงหน่อยช่วงนี้
ท่านต้องสั่งงานทางไลน์ไถดูฟีดเอกสารอะไรต่างนะฮะ
มือขวาเนี่ยสำคัญและจำเป็นมาก
รวมถึงช่วงนี้ให้งดเยี่ยมก่อนครับ
นายกจะได้พักผ่อนคาดว่าจะได้กลับบ้านไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละครับ
เพราะว่าถ้าหากแผลที่เย็บนั้นติดสนิทแห้งเรียบร้อย
ก็สามารถกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านได้
ยืนยันว่าสาเหตุของอาการไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักแล้วภูมิตก
แต่เกิดจากอะไรเดี๋ยวรอผลตรวจแล็บ
เพราะว่าน้ำเหลืองที่ระบายออกมาเอาไปตรวจในห้องแล็บอยู่นะครับ
ตอนนี้นายกเนี่ยกินอาหารได้ปกติเดินเหินได้ปกติทุกอย่างเหมือนเดิม
ถามว่าท่านนายกเอางานมาทำที่โรงพยาบาลบ้างไหมครับคุณหมอ

นายกตอนนี้ท่านไม่เครียดแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ

แล้วภาวะอักเสบมันเกิดจากอะไรอะครับ การ

ษาแล้วหายเลยไหมคะหรือว่ามีโอกาสจะกลับมาเป็นได้อีกถ้าเกิด ไม่ เราคาดว่าจะเรียบร้อย
จรเรียบร้อยในครั้งนี้ครับ โดยปกติสุขภาพร่างกายของท่านนายกที่แข็งแรงเป็นปกติใช่ไหมคะครับท่านแข็งแรงดีมากครับ
ไม่ใช่ว่าช่วงนี้ตรากตำแล้วทำให้เกิดภูมิตก
หรือทำให้มีอาการแทรก ไม่ใช่สาเหตุเพราะว่าภูมิตก
เพราะว่าตรากตำทำงานหนักนะฮะและไม่ใช่เป็นโรคเกาเทียมด้วย
สาเหตุเกิดจากอะไรรอผลตรวจในห้องแล็บออกมาก่อน
นายกก็ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนนักข่าวทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยครับ
แน่นอนครับบรรดากองเชียร์ของนายกลุงตู่ครับ
อย่างเช่นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานครับ
รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นโพสต์ เฟซบุ๊ก เลย
ลุงตู่ต้นแบบนักสู้ของผม ไม่เคยมีสักครั้งที่จะคิดถึงเรื่องส่วนตน
คิดแต่ประโยชน์ประเทศชาติคิดถึงส่วนรวมเป็นหลัก
สิ่งที่ลุงตู่รักมากคือพี่น้องคนไทยไม่ว่าใครจะรักจะชอบหรือจะเกลียด
ลุงตู่อย่างไรลุงตู่รักทุกคนเหมือนเหมือนกัน
ลุงตู่ลงพื้นที่ติดต่อกันหลายวันจนมือบวม
นี่นะฮะ คือโพสต์ให้กำลังใจและชื่นชม
นี่คือรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น
ในขณะที่คุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ครับว่าที่ผู้สมัครสอสอพักเพื่อไทย
โพสต์ถึงนายกลุงตู่และอาการป่วยเหมือนกันนะฮะ
เธอบอกว่าหายไวนะจ๊ะ
ถึงคุณประยุทธ์ได้ข่าวว่าคุณป่วยดิฉันขอให้คุณหายป่วยไวนะคะ
แม้ว่าส่วนตัวดิฉันจะไม่ชอบความคิดการทำงานการวางตัว วุฒิภาวะและอีกหลาย ๆ เรื่องของคุณ
แต่อยากให้คุณหายป่วยไวกลับมาสู้กันแบบเป็นธรรม
ภายใต้กติกาที่เป็นธรรมเช่นเดียวกัน
กับการแข่งขันในครั้งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้น
และอยากจะฝากคุณเรื่องน้องลูกหลานที่เขาเรียกร้องสิทธิ์
จนตัวเองต้องป่วย หวังว่าคุณจะคิดและเข้าใจ
นี่เป็นอาการล่าสุดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ส่วนสาเหตุรอติดตามว่าผลแล็บจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะมือบวมเนี่ยนะครับ